คุณผู้ชมไปทำการล้างหนี้
เอ๊ะหลายคนบอกว่าจะล้างหนี้กับจราเข้
จะล้างยังไงล้างได้จริงไหมไปดูค่ะ
ผมไม่เท่าไหร่หรอกครับ คุณเคย ไม่ดีไม่ดี

เนี่ย เขาบอกอย่างนี้ ว่าท่าน มีวิชา อาคม และต้อง แวะมา อาบน้ำให้จระเข้ และคนก็เลยตามมาที่นี่มา เยอะมากก็มี รถจำนวนหนึ่งจอดอยู่ข้างนอกแล้วก็ สามารถ เตรียมเข้ามาภายในวัดได้
อาบน้ำให้กับจราเข้ที่ มีชื่อ ว่าเจ้าโทน เขาเชื่อ กันว่า เมื่อ อาบน้ำ ให้เจ้า โทน จราเข้ แล้ว แนะนำสวมรองเท้า แตะมานะ คะเพราะ ว่าพื้น เปียกลงมาจนถึงทางด้านนอกถ้า เกิด
เจ้าโทนจะช่วยโดนบันดาลพรในเรื่องของการปลดหนี้ได้ เหมือนเปรียบ
กับว่าเป็นการชำระล้าง ตัวเจ้า โทนเหมือนชำระ ล้าง หนี้ไป ในตัวแบบ นี้ ค่ะส่วน ใคร ที่ไม่มี หนี้ ก็จะ ช่วย หนุนดวง ในเรื่อง ของการเงิน เสริม สิริ มงคลตั้งใจสวด ขอพร ก่อนที่จะ ลงมือขัดจระเข้ ค่ะ ทาง วัดมี สบู่แล้วก็แปรงให้ เรียบร้อยเรา ตั้งใจขัดแล้วก็ขอ พรขอให้เฮงขอให้รวยกั
ให้กับชีวิตซึ่งที่วัดเนี่ยจะมีวัตถุมงคลเป็นจราเข้โทนเลยคุณ
ให้เราเช่าบูชากลับบ้านอันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเลยนะคะเอามาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเห็นว่าเป็นแบบกระแสพูดถึงกันใน
เชียลไปอาบน้ำจราเข้อาบน้ำจราเข้อะไรงงที่นี่แหละ นี่แหละค่ะวัดลำบัวลอยนะคะขอบคุณ
เจ้าของคลิป ช่อง ติ๊กต็อกเติร์ด underscore แปด แปดและไป ไหนไปกันด้วยนะ คะ อย่างเวลา คุณชนะ บอกขอไปอาบน้ำตีเป็นสอง หน่วยที่ผมต้องเดิน ผ่าน ที่ หน่วย ที่เป็นรอย ร้าวอยู่และนี่ก็ คือความเร็ว

ก็ให้คิดเลยว่าไปอาบ ใช่ก็อะไรครับเนี่ยก็แค่คิดว่าไปอาบน้ำจระเข้เพื่อความเป็นสิริมงคล ใช่ไงพูดผิดพูดผิดตรงไหน ไปอาบยังไงอะผมก็ไปอาบปกติทั่วไป ใช่ไหมก็ใครเขาก็อาบ ใช่ ใครๆก็อาบกัน
กันก็หิ้วตะก้ามา ถ้าอาบให้จราเข้แล้วสบายใจนะ
มีกำลังใจมาทำมาหากินต่อก็ไม่ว่ากัน